มาดูกรณีที่สหรัฐนั้นเตรียมที่จะขายอาวุธให้กับไต้หวันมูลค่ากว่า หนึ่งพันแปดร้อย ล้านเหรียญสหรัฐกันบ้างนะคะ
ล่าสุดค่ะจีนก็ได้เรียกอุปทูตสหรัฐเข้าพบเพื่อแสดงท่าทีคัดค้านในประเด็นดังกล่าว
วันนี้นะคะสำนักข่าวสินหัวของทางการจีนรายงานว่ารัฐบาลจีน
ได้เรียกพบนายไคลีอุปทูตสหรัฐประจำกรุงปักกิ่งเข้าพบเพื่อแสดงท่าทีประท้วงรัฐบาลสหรัฐ
ต่อกรณีที่สหรัฐขายอาวุธยุทโธปกรณ์ให้กับไต้หวันเป็นมูลค่ากว่า หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ ล้านเหรียญสหรัฐ หรือกว่า หกพันสี่ร้อย ล้านบาท
พร้อมระบุว่าจะมีการออกมาตรการคว่ำบาดบริษัทอาวุธที่เกี่ยวข้องกับการซื้อขายครั้งนี้
เพื่อเป็นการรักษาผลประโยชน์ของประเทศจีน
รายงานข่าวของสินหัวอ้างคำกล่าวของนายเจิ้งเจ๋อกวง รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศจีนที่ระบุว่า
ไต้หวันเป็นส่วนหนึ่งของจีนแผ่นดินใหญ่ และรัฐบาลจีนต่อต้านการที่สหรัฐขายอาวุธให้แก่ไต้หวัน
ซึ่งเป็นการละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศ และเป็นการทำลายความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับสหรัฐอีกด้วย
ขณะเดียวกันนะคะยังถือเป็นการคุกคามต่ออธิปไตยและความมั่นคงของจีน
ก่อนหน้านี้นะคะนายหมาเสียวกังโฆษกสภากิจการไต้หวันของจีนกล่าวย้ำถึงท่าทีต่อต้าน
ข้อตกลงการซื้อขายอาวุธยุทธโปรกรณ์ระหว่างสหรัฐกับไต้หวันในทุกรูปแบบ
ไม่ว่าจะเป็นยุทธโปรกรณ์หรือเทคโนโลยีด้านต่าง
หากข้อตกลงสหรัฐจะขายอาวุธให้กับไต้หวันครั้งนี้สำเร็จ
ถือว่าเป็นครั้งแรกในรอบสี่ปีที่สหรัฐได้ขายอาวุธให้กับไต้หวัน
โดยเริ่มจากขั้นตอนที่สภาคองเกรสสหรัฐผ่านร่างกฎหมายรับรองการขายเรือรบ
และขณะนี้นะคะอยู่ระหว่างรอลงนามของประธานธิบดีบารักโอบามา
ซึ่งคาดว่าจะมีขึ้นภายในสัปดาห์นี้
ขณะที่ไต้หวันกำลังพิจารณาว่าอาจจะซื้อล็อตแรกจำนวนสองลำ
และค่อยตัดสินใจซื้อเพิ่มเติมอีกสองลำในภายหลัง